จริงนอกจากเชียงใหม่แล้วนะไปดูอีกหลายจังหวัดด้วยนะทางภาค

ก็ตั้งใจจะเป็นมาตรการลดปัญหาหมอกควันที่ปกคลุมในตัวเมืองนั่นแหละ
โดยเทศบาลนครเชียงใหม่มีการนำรถดับเพลิงของเทศบาลมาฉีดพ่นละอองน้ำรอบคูเมืองเชียงใหม่
แล้วก็สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่เพื่อลดฝุ่นละอองด้วยนะคะ
รวมถึงยังขอความร่วมมือทุกภาคส่วนให้ทำความเข้าใจกับประชาชนด้วย
ย้ำเลยว่าขอให้งดเผาวัชพืชไร่
ถ้าจะเผาเนี่ยแจ้งมาให้ชัดเจนเลยว่าทำไมต้องเผา
ถ้าไม่มีเหตุผลอันควรจะไม่อนุญาตให้เผาอย่างเด็ดขาดนะคะ
โดยเฉพาะในเขตป่าสงวนแล้วก็พื้นที่การเกษตร
ส่วนที่พยาวค่ะนายแพทย์สาธารณสุขเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังผลกระทบจากปัญหาหมอกควัน
เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดโรคเช่นโรคระบบทางเดินหายใจ
หัวใจและหลอดเลือดโรคผิวหนังรวมถึงตาอักเสบด้วยนะคะ
ก็เกิดขึ้นได้ในช่วงที่เกิดภาวะหมอกควันเกินค่ามาตรฐานแบบนี้
นอกจากนี้ยังเตรียมทีมแพทย์และบุคลากรไปให้ความรู้กับประชาชน
ในการป้องกันปัญหาภาวะหมอกควันด้วย
มีการมอบหน้ากากอนามัยกว่าสามหมื่นชิ้น
ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลต่าง

แล้วก็จัดพื้นที่ดูแลผู้ป่วยที่เกิดจากผลกระทบปัญหาหมอกควัน